ที่อีกหนึ่งสาวนะคะคุณแม่โบแวนด้าก็เป็นคุณแม่สุดสตรองเหมือนกัน
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงเลยที่ออกมาแสดงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยนะ
กับการจัดกิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนนะคะ
ซึ่งแม่โบก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกบอกว่าสะเทือนใจกับคำตอบของเด็กบางคน
ที่บอกว่าคุณแม่เนี่ยป่วยติดเตียงบ้างบางคนบอกว่าคุณแม่หนูเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ซึ่งแม่โบบอกว่าไม่อยากให้เด็กเหล่านั้นฝังใจกับทั้งภาพแล้วก็บรรยากาศที่มันแสนจะเจ็บปวด
แต่ก็ต้องขอโทษนะถ้าเกิดความคิดเห็นของคุณแม่เนี่ยไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีคลิปของน้องมะลิร้องไห้ค่ะแม่โบเป็นคนลงเองในไอจีส่วนตัวก็คือร้องไห้บอกว่าคิดถึงพ่อปอ
แล้วก็แม่โบบอกว่าคือเป็นครั้งแรกเลยที่น้องออกอาการคิดถึงคุณพ่อแล้วก็ปล่อยโฮหนักขนาดนี้
เดี๋ยวไปฟังแม่โบกันว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ไม่ใช่ว่าเวลาลูกพอจะมาดราม่าร้องไห้แล้วโบจะต้องควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายคือคือจะแจ้งนิดนึงว่าวันนั้นน่ะเวลาน้องเขาช่วงเนี้ยเวลาน้องเขาคิดถึงพ่อเขาจะเหมือนพยายามบอกว่าแม่ขาอัดคลิปแล้วก็ส่งให้พ่อดูได้ไหมเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่ถามถึงพ่อแล้วแล้วในคลิปเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ ที่เขาปล่อยโฮแล้ว
แบบ หนูคิดถึงพ่อแล้วก็ร้องแบบร้องเลยก็เลยบอกเขาว่าพ่อก็อยู่ในหัวใจคิดถึงพ่อก็ให้ยิ้มทุกครั้งเวลาน้องคิดถึงพ่อให้ยิ้มให้มีความสุขแล้วพ่อจะรู้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะต้องให้หยุดหรืออะไรนะคะแต่ว่านี่คือคือความคิดเห็นส่วนตัวของโบถ้าสมมติว่าโบสัมภาษณ์อะไรไปที่ผ่านมาแล้วแบบไปกระทบกระเทือนความรู้สึกผู้ปกครองท่านใดก็ต้องขออภัยมันเป็นภาพที่ถึงเราจะไม่ใช่